ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศการซ้อมของประชาชนนะครับ
ในการซ้อมใหญ่เสมือนจริงปั่นจักรยานในกิจกรรม
เรื่องของไบท์อุ่นไอรักคลายความหนาว
ซึ่งจะจัดขึ้นวันที่เก้าธันวาคมนี้นะครับ
วันนี้ก็มีการซักซ้อมเสมือนจริง
มีการปั่นจักรยานตามเส้นทางที่มีการเตรียมเอาไว้ด้วย
มีการปิดการจราจรเพื่อให้ประชาชนได้เตรียมพร้อม

คนที่จะเข้าไปในเมืองในจุดนั้นในวันนั้นก็ต้องเตรียมพร้อมกันด้วยนะครับ
วันนี้มีการซักซ้อมเสมือนจริงในการปั่นจักรยานตามเส้นทางที่กำหนดเอาไว้ครับ
แต่ละเส้นทางอย่างที่จุดสนามม้านางเลิ้ง
เป็นจุดออกตัวของประชาชนเป็นจุดแรก
ตั้งแต่ช่วงเช้านะครับก็มีประชาชนทุกเพศทุกวัยเลย

เข็นไปลงทะเบียนกันทั้งหมดเนี่ย สองหมื่นสี่พันหกร้อย คนนะครับ
พอถึงเวลาสิบห้านาฬิกาหรือว่าบ่ายสามโมง
ก็ตามเวลาจริงเลยวันจริงก็บ่ายสามโมงเหมือนกัน
ก็มีการปล่อยขบวนรถจักรยานตามจุดต่างครับมีเจ้าหน้าที่ นะทำหน้าที่เสมือนจริง
แต่งกายด้วยชุดจิตอาสาพระราชทานคอยดูแลความเรียบร้อยขบวนจักรยานผ่านจุดสำคัญ
เช่นอนุสวรีประชาธิปไตยถนนสมเด็จพระเจ้าตากศิลป์นะครับ
ตลอดเส้นทางการปั่นก็มีประชาชนสนใจไปเฝ้ารอชมการซักซ้อมตลอดเส้นทางด้วย

ทางด้านของคุณลุงบุญชูจันเพ็ญอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีเป็นชาวกรุงเทพมหานครนะครับ
บอกว่ามาร่วมปั่นจักรยานเพราะว่าใจรักแล้วก็ปกติก็ชอบปั่นจักรยานเป็นงานอดิเลกอยู่แล้วนะครับ

ส่วนทางด้านของนางคำมวลแสงพันธ์อายุ หกสิบหก ปีท่านนี้บอกว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้วที่ร่วมกิจกรรม
แม้ว่าจักรยานจะเป็นแบบแม่บ้านนะครับคือปั่นไปซื้อของตามตลาดนะครับมีตะกร้าหน้ารถเนี่ยนะฮะแต่ว่าก็เชื่อว่าสามารถค่ะ
ปั่นได้ถึงเป้าหมายเหมือนกันขอให้ใจรักก็พอนะอีกท่านหนึ่งครับทางด้านของนางรุ่งอรุณจันเซ็นนะฮะเป็นชาวนนทบุรีนี่เอาจักรยานแม่บ้านมาเหมือนกันครับ
มีตะกร้าอยู่ข้างหน้าเหมือนกันก็ปั่นได้เหมือนกันมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ
ทำไมถึงเข้ามาร่วมปั่นคะคุณลุงค่ะ

ครับ มันมันปั่นปกติเราปั่นจักรยานอยู่แล้วใช่ไหม

ที่ผ่านมาสองครั้งไปพอมาไม่พอได้ร่วมไหมคะ?

ครั้งนี้ก็อยากจะอยากจะไปให้ไกลที่สุดเท่าที่ไกลได้แหละครับ
เตรียมตัวจากจะทดลองดูว่าตัวเองแข็งแรงแค่

ตั้งใจยังไงบ้างในการเข้ามาร่วมปั่น
ตั้งใจอยากจะสุขภาพดีอยากนี่แหละช่วยนี่แหละค่ะ
น้องก็ชวนว่าพี่ไปไหมไปก็เลยสมัครมานะคะ

ทั้งสองครั้งนี่ก็ร่วมมาแล้วค่ะ
ตั้งแต่ Bike for Mom Bike for Dad นะคะ
คราวนี้ก็อุ่นไอรักอีกครั้งหนึ่ง
มันมีความตั้งใจแล้วนะคะเพราะคราวที่แล้วทั้งสองครั้งนี่ก็อย่างนี้เหมือนกัน
แต่ไม่พร้อมคราวนี้ยังคิดว่าน่าจะพร้อมกว่านะคะ
แต่พยายามจะทำร่างกายให้ดีค่ะ

บรรยากาศที่สนามสุพัชลาศัยก็เป็นวันที่สอง
ในการเปิดให้ประชาชนที่ลงทะเบียนร่วมกิจกรรมใบ้อุ่นไอรัก
ไปรับเสื้อยืดพระราชทานตลอดทั้งวันนะครับ
ก็มีประชาชนเนี่ยทยอยเดินทางไปรับเสื้อยืดพระราชทานสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทำกลางความปราบปลื้มปีติยินดีที่ได้ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้
วันที่ เก้า ธันวาคมนี้แล้วนะคะสำหรับกิจกรรมนี้ทั่วประเทศลงทะเบียนกันเอาไว้ แปดแสน กว่าคนครับ
ในส่วนของกรุงเทพมหานครเนี่ยก็ แปดหมื่น กว่าคนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจำลองเส้นทางให้ดูว่า
ในส่วนของกรุงเทพมหานคร สิบ เส้นทาง จะมีเส้นทางไหนอย่างไรบ้างนะคะ
เส้นทางปั่นจักรยานอุ่นไอรักคลายความหนาว สายน้ำแห่งรัตนโกสินทร์หรือไบค์อุ่นไอรัก
ในระยะทางไกลที่สุดคือเส้นทางจากพระลานพระราชวังดุสิต
ไปยังสวนสุขภาพลัดโพอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
เส้นทางนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจักรยานนำผู้เข้าร่วมกิจกรรม
ปั่นผ่านสายน้ำและคูคลองสำคัญ ยี่สิบเก้า แห่งค่ะ
ตลอดจนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริการบริหารจัดการน้ำคลองลัดโพ
ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
แล้ววนกลับเส้นทางเดิมมายังจุดเริ่มต้นรวมระยะทางไปกลับ สามสิบเก้า กิโลเมตร
ตลอดเส้นทางนี้นะคะ ประชาชนสามารถไปรอเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จได้อย่างใกล้ชิดค่ะ
ถ้านักปั่นจักรยานท่านไหนสนใจเส้นทางระหว่าง สิบหกถึงยี่สิบห้า กิโลเมตร
มีให้เลือก หก เส้นทางนะคะ แบ่งเป็นเส้นทางสนามม้านางเลิ้ง หนึ่ง
รวมระยะทางไปกลับ สิบหกจุดสอง กิโลเมตร เส้นทางโรงพยาบาลพระปิ่นเกล้า
รวมระยะทางไปกลับ ยี่สิบจุดหก กิโลเมตร เส้นทางสะพานตากสิน
รวมระยะทางไปกลับ ยี่สิบสามจุดสอง กิโลเมตร เส้นทางพระประแดงอาเขต
รวมระยะทางไปกลับ ยี่สิบสามจุดเจ็ด กิโลเมตร เส้นทางโกดังสุพนาวากรุ๊ป
รวมระยะทางไปกลับ ยี่สิบสาม กิโลเมตร และเส้นทางถนนอินทรพิทักษ์
รวมระยะทางไปกลับ ยี่สิบสี่จุดสาม กิโลเมตร ทุกเส้นทางจะเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ
ตามจุดเริ่มต้นขบวนค่ะ ส่วนนักปั่นจักรยานท่านไหนคิดว่า
กำลังขาอาจจะสู้ไม่ไหวนะคะก็เลือกปั่นระยะใกล้ที่สุดได้ค่ะ
ก็คือระยะไม่เกิน สิบห้า กิโลเมตร มีเส้นทางดังนี้นะคะ
เส้นทางสนามม้านางเลิ้งสองระยะทางไปกลับ แปดจุดแปด กิโลเมตร
เส้นทางสนามหลวงระยะทางไปกลับ สิบเอ็ด กิโลเมตร
ทุกจุดจะเริ่มปั่นพร้อมกันในเวลาบ่ายสามโมงค่ะ
ยกเว้นเส้นทางลานคนเมืองสำหรับกลุ่มครอบครัวจะเริ่มตั้งแต่ แปดโมงเช้าเป็นต้นไป
แล้วก็ปั่นไปตามสถานที่สำคัญ สี่ จุด ทั้งเสาชิงช้า สวนสรานรม ท่าราชวรดิต และพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ
รวมระยะทางไปกลับ ห้าจุดห้า กิโลเมตรค่ะ
และวันนี้ก็ไม่ใช่เพียงแค่ในกรุงเทพที่มีการซักซ้อมใหญ่เสมือนจริงเท่านั้นนะครับ
ในหลายจังหวัดเองก็มีการซักซ้อมเสมือนจริงเช่นเดียวกันกับกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ
เพื่อให้มีความคุ้นชินกับเส้นทางกับวันจริงวันที่เก้าธันวาคมนี้
พาคุณผู้ชมไปดูบางจังหวัดที่มีการซ้อมวันนี้กันหน่อยคุณผู้ชมครับ
ไปเริ่มดูที่จังหวัดภูเก็ตนะฮะที่ศาลากลางจังหวัดภูเก็ต มีการซักซ้อมใหญ่โครงการไบค์อุ่นไอรัก สองพันสิบแปด ก็มีข้าราชการพี่น้องประชาชนกว่า หนึ่งพัน คนละครับ ไปร่วมปั่นจักรยานซ้อมใหญ่ทำความคุ้นชินกับเส้นทาง
ก่อนจะปั่นจริงพร้อมกันทั่วประเทศ เก้า ธันวาคมนี้ รวมระยะทาง ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งสองสอง กิโลเมตรครับ
ซักซ้อมวันนี้ก็มีหน่วยกู้ชีพฉุกเฉินจากทุกโรงพยาบาล
คอยดูแลความปลอดภัยแล้วก็มีทีมอาสาสมัครของมาเชลกว่า สองร้อย คน
คอยอำนวยความสะดวกนะฮะแล้วก็กำกับเรื่องของขบวนนักปั่นอีกด้วยนะครับ
ส่วนที่สุมราชธานีครับก็มีนักปั่นจักรยานทุกภาคส่วนเลยนะฮะ
ก็ประมาณสัก สองพัน คน พร้อมใจการเข้าร่วมการซ้อมปั่นจักรยานไบค์อุ่นไอรัก
เพื่อทดสอบความพร้อมด้านต่างก่อนจะปั่นจริง
ที่นี่เนี่ยระยะทาง ยี่สิบเก้า กิโลเมตรครับ
เขาไปตั้งจุดซ่อมรถให้กับประชาชนนะห้าจุดด้วยกันตลอดเส้นทางนะครับ

มีผู้ลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้ เจ็ดพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด คนด้วยกันนะครับ
นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดตราดก็ปล่อยตัวนักปั่นจักรยานในการซ้อมใหญ่เสมือนจริงเหมือนกัน
ปล่อยตัวนักปั่นระยะทางไกลที่สุด หนึ่งร้อยเก้า กิโลเมตรทีเดียวนะครับ

จากนั้นช่วงบ่ายก็มีการปล่อยตัวนักปั่นอีกสามระยะทาง
ก็คือ ห้า กิโลเมตร เก้า กิโลเมตร แล้วก็ ยี่สิบเก้า กิโลเมตรด้วยกัน
ตลอดระยะทางมีนักศึกษานักเรียนจิตอาสาจากวิทยาลัยสารพัดช่างตราด
แล้วก็วิทยาลัยเทคนิคตราดครับ
ไปเปิดบูธให้บริการซ่อมรถจักรยานยนต์ฟรีให้กับผู้ร่วมกิจกรรม

ปิดท้ายไปที่ภาคอีสานครับที่จังหวัดกรสิน
ก็มีข้าราชการประชาชนพร้อมใจการสวมเสื้อสีเหลืองพระราชทาน
ร่วมกันซักซ้อมใหญ่กิจกรรมปั่นจักรยานเฉลิมพระเกียรติไว้อุ่นไอรัก
ก็ทดสอบความพร้อมด้านต่าง
ทั้งเรื่องของการประเมินปัญหาสภาพเส้นทาง
ก่อนที่จะมีการจัดกันจริงในวันที่เก้าธันวาคม
ก็เน้นเรื่องความปลอดภัยของผู้ร่วมกิจกรรมเป็นหลักนะครับ
มีการตรวจสุขภาพของนักปั่นที่ร่วมกิจกรรม
แต่ละขบวนก็มีการจัดคนกำกับขบวนจักรยาน
ดูแลความปลอดภัยให้กับนักปั่นด้วยนะครับ
ซึ่งกรสินเนี่ยมีผู้ร่วมกิจกรรมนี้ ห้าพัน กับ เจ็ดร้อย คนทีเดียวนะครับ
ตอนนี้ทุกคนก็พร้อมทุกพื้นที่ทุกจังหวัดแล้ว